ทีมชาติไทยบุกไปเสมอมาเลเซียศูนย์ต่อ
ภายใต้รูปเกมที่ดูค่อนข้างอึดอัดครับ

เพราะว่าเกมนี้ไทยไม่ค่อยมีโอกาสได้เปิดเกมบุกนะครับ

เจ้าบ้านมีโอกาสยิง สิบห้า ครั้งเข้ากรอบ สอง ครั้งนะครับ
ส่วนไทยมีโอกาสยิง ห้า ครั้งไม่เข้ากรอบแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
ต้องมาลุ้นในเกมรอบรองนัดสองนะครับ
วันพุธที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับ
ทีมชาติไทยจะเปิดราชมังคลากีฬาสถาน
เจอกับมาเลเซียนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกา
เชิญชวนแฟนบอลไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ

ทีมของธีรศิลป์แดงดาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับ
คุณพ่อก้องภพไปชมเกมนัดนี้ด้วยนะครับ